เหตุการณ์น่ารักน่ารักกันบ้าง อันนี้เป็นความน่ารักของคุณตำรวจ
ชาวเน็ตเห็นแล้วต้องยิ้มกันเลยทีเดียวนะคะ
เป็นคุณตำรวจมีน้ำใจค่ะที่ช่วยคุณยายหาบกระบุงข้ามถนน
แต่ว่าไม่ได้หาบธรรมดาลีลาน่ารักด้วย

นายหนึ่งกำลังหาบกระบุงพร้อมจูงมือคุณยายพาข้ามถนนนะคะ
โดยหมวกของคุณตำรวจคนดังกล่าวเขียนว่ารหัส หกสองสี่ สระบุรี
ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ทำให้เกิดเสียงชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะ
ขณะที่ผู้โพสต์ก็ได้ระบุข้อความถึงภาพนี้ว่า
อย่างนี้น่ารักนี่มีการ จูงมือคุณ อืมจูง
ด้วยค่ะ ชอบที่เป็นจูงมือเหมือนเหมือนลูกพาแม่ข้ามถนนอย่างนั้นเลย
แล้วก็หาบกระบุงให้ด้วยด้วยข้างเดียวอีกมือนึงจูงคุณยายนะคะ
ก็มีผู้แชร์เรื่องราวนี้ออกไปแล้วกว่า สองหมื่น ครั้งค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้พบกับดาบตำรวจเฉลิมพลวิจิตปัญญาวัฒน์
ตำรวจจราจรเมืองสระบุรี ซึ่งก็เป็นคุณตำรวจที่อยู่ในภาพที่ช่วยคุณยายข้ามถนนนี่แหละค่ะ
อยู่ที่สามแยกเกี่ยวอันถนนสุดบรรทัศน์
ได้พบยายซึ่งเป็นแม่ค้าหาบขายผักกำลังจะข้ามถนนไปขายในตลาดสดสระบุรี
เมื่อสังเกตดูแล้วเห็นว่ายายแก่อายุมาก

เดินไปบอกยายว่ายายเดี๋ยวผมช่วยหาบนะครับ
จากนั้นจึงได้หาบส่งข้ามถนนฝั่งตรงข้าม
หลังจากนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะคะ
โดยก็ไม่ทราบเลยว่ามีประชาชนเนี่ยแอบถ่ายภาพเอาไว้

เพื่อนโทรมาแซว เห็นในโลกโซเชียลนะคะ อืม

ไปฟังเสียงบางส่วนของดาบตำรวจเฉลิมพลกันค่ะ
เดินลงมาปุ๊บผมก็เห็นยายผมยืนอยู่ตอนนั้นผมก็วิ่งมาวิ่งมาหา ยายครับยายจะไปไหนครับยายบอกจะหาของไปตลาดไปขายผักผมบอกถ้างั้นยายเดี๋ยวผมช่วยหา
ครับ ผมก็เลยยายก็เลยส่งหามาโอ้ยายหนักเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เล่นนะเนี่ยยายบอกว่ายายหามาตั้งแต่สาวแล้วบอกกับยายครับเดี๋ยวผม

จากที่ พายายข้ามมาแล้วนะ

ไม่ทราบว่ามีอะไรตอบรับเกี่ยวกับเพื่อนฝูงโทรถามอะไรบ้างไหมฮะ
ครับมีทั้งเพื่อนโทรมาถามเพื่อนก็แซวกันว่า
ตั้งใจแล้วผมบอกผมไม่รู้เลยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าก็มันมีความภาคภูมิใจที่เราได้ทำ
ช่วยช่วยเหลือประชาชนในงานของจราจรเมืองสระบุรีครับครับ
แล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้ช่วยกับคนอย่างนี้บ่อยไหมครับ

คือถ้าจุดนี้จะมีคนแก่ข้ามถนนบ่อย
บางครั้งผมก็เข็นรถเข็นก็มีครับ
รถเข็นข้ามมาเหมือนกันครับ
เราเคยได้รับรางวัลอะไรบ้างไหมเช่นใบประกาศอะไรบ้างไหมครับ ครับผมเป็น
เหรียญได้รับเป็นดาวคุณธรรมเป็นลักษณะ เป็นตำรวจที่มี

มีจริยธรรมมีจรรยาบรรณตามสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็
เป็นครูตำรวจแดด้วยครับไปอบรมมาก็

ช่วยคุณยายเดินข้ามถนนเนี่ย ในตัวเราเนี่ยนะครับพี่ตำรวจเรามีความรู้สึก
ยังไงกับตัวเราเองบ้างครับ พอผมได้ช่วยยายผมรู้สึกว่าเรา มันรู้สึกปลาบปลื้มครับ
ว่าเราได้ช่วยคนคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับซึ่ง

ยไปไหนยายบอกว่าก็ไม่ก็ไม่มีใครมาดูอะไรพวกนี้ครับครับผมก็รู้สึกว่าเออถ้ายายเจอผมยายบอกผมนะผมยินดีรับใช้นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรรับใช้
มาหาผมนะอะไรอย่างเงี้ยครับ นี้มาฟังคำบอกเล่าจากคนใกล้ตัวของคุณตำรวจที่น่ารักเมื่อสักครู่นี้บ้างนะคะ
พันตำรวจโทนรินเนตรศรีสุขค่ะสารวัตรจราจร

เปิดเผยว่าปกติแล้วเนี่ยดาบตำรวจเฉลิมพล
เป็นตำรวจที่มีนิสัยร่าเริงแล้วก็ชอบหลุช่วยเหลือเพื่อนอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็ผู้บังคับบัญชาส่วนตัว
เมื่อทราบว่าข่าวกระแสโซเชียลในความดีของดาบตำรวจเฉลิมพล
ออกไปแบบนี้ก็รู้สึกดีใจกับภาพลักษณ์ตำรวจไทย
ที่ประชาชนให้ความสนใจค่ะ
ดาบตำรวจเฉลิมพลเนี่ยนะครับ ทำหน้าที่ งานจราจร
เป็นคนอุปนิสัยล่าเริงนะครับแล้วก็ชอบช่วยเหลือชอบช่วยเหลือผู้อื่น

ก็ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ท่านรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธร

แล้วก็ท่านผู้กับสถานีตำรวจภูทรเมืองสระบุรี
ก็ให้ในการเสริมภาพลักษณ์ของจราจร
ก็เรามีโอกาสถ้าเจอคนที่คนที่หย่อนความสามารถนะฮะ
ถ้าจราจรคนหนึ่งคนใดเจอ
เราก็จะเข้าไปช่วยโดยโดยโดยโดยจิตใจอย่างเช่นดาบตำรวจเฉลิมพล
ซึ่งเป็นคนจิตใจดีแล้วก็ช่วยมาตลอดนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเผยแพร่หรือไม่ได้มีการถ่ายภาพไปนะครับ
อันนี้ก็พอดีประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาได้มีโอกาสได้พบเห็น
นะครับเห็นภาพประทับใจนะครับก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วก็เอาไปลงในโลกโซเชียล
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ